เอาละช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งเมนู

เดินเข้าไปในร้านปั๊บเนี่ยบางทีอาจจะสับสน
งุนงงว่าเรามาทานอะไรกันแน่
ใจอยากจะทานก๋วยเตี๋ยวแต่เดินเข้าไปในร้านกลับกลาย
มันเหมือนกับร้านส้มตำยังไงไม่รู้

ส้มตำไง ครกเต็มไปหมดเลยอะ
ก็ใช่ไง ก็ร้าน ส้มตำ ไม่ใช่เหรอ คุณ เรียงรายเต็มไปหมด แต่ใจจริงๆอยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยว
เดินเข้าไปตอนแรกสรุปมาผิดร้านเหรอก็เลยสั่งส้มตำ
แม่ค้าก็บอกว่าไม่มีส้มตำมีแต่ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ อ่าแล้วครกมีไว้ทำไมอะ
มีเอาไว้ใส่เครื่องปรุงครับ แปลกดีนะแปลกดี
ไม่บอกมีไว้ให้ถาม เขาห้ามไปแล้ว
ผมอยากจะนำเสนอเมนูก่อนที่จะมาฮาในช่วงหลัง
เก็บความฮาเอาไว้น้องใบตองไว้เล่นวันอื่นบ้าง

เอามาดูกันหน่อยว่าร้านนี้พิกัดอยู่ตรงไหนนะครับ
พิกัดอยู่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาป่าโมก
อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับ
สูตรโบราณขนาดแท้ต้องนำเครื่องปรุงพร้อมกับวัตถุดิบใส่ครกแบบนี้นี่แหละไป ถามเจ้าของร้านอายุ สี่สิบสอง ปีนางวราพรได้ขายก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณมานานกว่า อืม
แล้ว แล้วก็นำครกเนี่ยมาใส่เครื่องปรุงพร้อมกับวัตถุดิบเพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อยเป็นสูตรโบราณขนาดแท้ตั้งใจในตอนแรกว่าจะนำก๋วยเตี๋ยวนะตอนแรกไอเดียของเธอเลย ค่ะ อืม
อยากจะเอาครกมาใส่ก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วก็ไปเสิร์ฟให้กับลูกค้า
ใช่แล้วแต่คิดไปคิดมามันจะลำบากนะมันจะลำบากตอนล้าง
มาแล้วเยอะเลยก็เลยเอาครกมาวางเรียงเอาไว้แล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่จะใส่
สำหรับก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ลงไปแทน ก็เลยเห็นไหมเก๋ๆเก๋ๆแล้วก็ที่สำคัญไปทานอยู่ใต้สะพานแบบนี้ อ๋อเออ เก๋ดี
ลมโกรกดีจังเลย เนี่ยคุณดูลมแรงนะเนี่ยกระดาษปลิวใช่ เออผมผมก็ปลิวด้วย
ผมแนะนำนะครับใครที่จะไปทานร้านนี้แล้วก็จะใส่เครื่องปรุงลงไป
โดยเฉพาะพริก เอามือบังให้ดี เพราะเวลาใส่เนี่ยนะ จะต้อง
เวลาโรยพริกลงไปเนี่ยมันก็จะพรวด คุณอาจจะต้องทำอย่างนี้
ผมก็เคยไม่งั้นจะเตือนคุณผู้ชมทำไม เดี๋ยวใส่ปุ๊บมันปวดอ๋อยไม่กินแล้ว เผ็ดเต็มหน้าเลย ประสบการณ์ตรง
อันนี้ต้องระวังด้วยแต่ที่สำคัญร้านนี้เขาบอกว่า
เขาทำมาน้ำซุปมันพอดีแล้วเป็นสูตรต้มยำแบบโบราณ
ถ้าชิมแล้วพอดีสำหรับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องไปเติมอะไร
เพราะว่าเขาการันตีว่ามันอร่อยอยู่แล้วแต่ถ้าขาดนิดขาดหน่อย
อย่างว่าลิ้นคนเราไม่เหมือนกันก็เติมมันลงไปตามแต่พอดีนะจ๊ะ
และที่สำคัญร้านนี้ก็เปิดทุกวันตั้งแต่เวลาประมาณแปดนาฬิกา
จนถึงสิบห้านาฬิกาย้ำกันอีกครั้งอยู่ใต้สะพานป่าโมก
จังหวัดอ่างทองบรรยากาศดีไปทานร้านนี้ไม่ร้อน
อยู่ใต้สะพานนมโกรกโอ้โห นะอย่างที่บอกระวังเรื่องการใส่พริกแล้วกัน ริมแม่น้ำด้วย
ลมมันแรงนะคะ นี่ไงก๋วยเตี๋ยวพี่ชนะกินทีไรไม่อ้วนหรอก ใช่แล้วครับ

กินเหมือนกันนะครับกินแต่ เส้นครับ ใช่ค่ะ

ก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับ ค่ะก็มีแต่แป้งอะค่ะ
มีแต่เส้นกับหนังควาย

คุณนี่ช่างรู้ดี เนี่ยพองหนังควาย

ถ้าใครอยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเมนูคลายหนาวลมเย็นสบาย